ต้องบอกเลยว่าการนำเพลงเก่ามา cover โดยศิลปินหน้าใหม่นี้นะคะมันได้อีก feeling หนึ่งอย่างเต็มที่เลย

คือแบบเปลี่ยนไงเปลี่ยนเพลงไงคุณ
มานำเสนอเป็นรูปแบบอัลบั้มใหม่เอาใจแฟนคลับค่ายจีนี่โดยเฉพาะเลยนะฮะ
แต่ที่เซอร์ไพรส์มากกว่าการนำหนุ่มๆสาวๆมา cover เนี่ยฮะดูลุคคนนี้จำได้ไหมว่าเขาเป็นใครนะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะเป็นสไตล์แบบสาวเซอร์นะตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นสาวร็อกผิวสีแทนแล้วก็มีความเซ็กซี่มากขึ้นนะฮะ
ที่สำคัญมีแฟนฝรั่งผิวดำสไตล์มะกันด้วยนะจ๊ะอะไรมันจะเปลี่ยนได้ขนาดนี้น้องฟักแฟงคะ
ที่จะผิวขาวหมกมุ่นอยู่กับเรื่องผิวขาว
แล้วก็อาทำผิวสีนี้ให้มันโอเคแล้วกัน

แต่ว่าเราก็พยายามแบบออกกำลังให้แบบเฟิร์มใช่
คือเรามองว่าลุคเราจะเป็นยังไงมันก็คงไม่สำคัญ

ไม่ว่าจะวิธีการใช้ชีวิตการพูดอะไรต่างนานา
เราก็ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนหรือเป็นคนที่เคยรู้จักกันอยู่แล้ว
ก็จะรู้ว่าแบบว่ามันเหมือนเดิมทุกอย่าง
เอาเป็นว่าถึงลุคจะเปลี่ยนร่างจะเปลี่ยนแค่ไหน

แต่ว่าพลังเสียงของฟักแฟงก็ยังแน่นลืมเหมือนเดิมนะคะ

ไม่ใช่นะคะฟักแฟงคนเดิมเพิ่มเติมคือความเซ็กซี่ค่ะ